ทุกครั้งที่ผมหรือแม่เข้าห้องพระสวดมนต์
เวลาเราจะจุดธูปเก้าดอก
เราจะเชิญครูบาอาจารย์เชิญเทพเทวาใช่ไหมครับ

พอเริ่มสวดครับ ธูปเก้าดอกจะดับทั้งหมดเหลือแค่ดอกเดียว
พอหลังจากนั้นครับเราเข้ามาแกะพานหรือขันครูเนี่ยครับ
เออเออ แล้วสิ่งที่ทำให้เราตกใจก็คือ
มันมีข้อกระดูกเหมือนเป็นข้อกระดูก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
และในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเราครับยินดีต้อนรับนักเล่าจากจังหวัดชลบุรีมีฉายาเป็นที่เรียบร้อยครับปก
เราจะคุยกันผ่านทางสายโทรศัพท์วันนี้คุยกันแบบวีดีโอคอร์ผมอยู่ที่ห้องจัดรายการส่วนแขกรับเชิญของเราอยู่ที่บ้าน
ยินดีต้อนรับคุณนโมชนบุรีครับสวัสดีครับคุณนโม
สวัสดีครับพี่แจ็คสวัสดีครับ
ปกติเนี่ยเราจะคุยกันผ่านทางสายโทรศัพท์
ใช่ครับวันนี้เป็ น วันพิเศษครับ อ่าวัน นี้
เห็นหน้ากัน แต่เราอยู่คนละที่นะต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะอยู่คนละที่กันอย่างแน่นอน เป็นการเว้นระยะห่างกันด้วย ครับผม
ครับห่างห่างยาวๆเลยครับ
ยาวไปยาวไป นะครับทีนี้มาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับคุณนโมครับประสบการณ์ที่จะมาเล่าให้กับพวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน เป็นเรื่องของขันสยองเสียนผวา
ครับ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรง เป็นประสบการณ์ตรงครับ เออนะครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไงต้องให้คุณนโมเล่าให้พวกเราได้ฟังกันครับ
ครับ ก็ก่อนอื่นต้องบอกพี่แจ็คแล้วก็คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แล้ว ก็บางตำหนักนะครับ บางตำหนักก็ดีนะครับ แล้วก็บางตำหนักก็ ก็ให้ให้ใช้วิจารณญาณกันแต่ละบุคคลด้วยนะครับ อืม
เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของผมนะครับ เมื่อตอนที่ผมยังอยู่ม ห้า ขึ้นม หก นะครับ อืม อืม
แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยครอบครัวของเราเนี่ยเชื่อเรื่องของการไหว้ครูนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครูบาอาจารย์เพราะว่าเดิมทีเนี่ยคุณยายผมนะครับหรือว่าแม่ครูเนี่ยท่านเป็นแม่ครูใบศรีแล้วก็เป็นครูนาตสินนะครับก็จะได้รับสืบทอดมาจนถึงรุ่นคุณแม่ผมนะครับ
ทีนี้เนี่ยครอบครัวเราก็จะมีการไหว้ครูแบบนี้อยู่ แล้ว ก็เราจะเชื่อเรื่องพวกนี้นะครับ แต่เมื่อ ตอนนั้นครับที่เกิดเหตุการณ์เนี้ยครับ มันมีคำพูดหนึ่งที่ ที่ผม อ่า สื่อออกมาอารมณ์เป็นคำพูดได้ว่า เมื่อคนเราอะครับ พอเราหมดทุกหนทางแล้ว จนมุมทุก หนทาง เราจะครับอืมอืมเชื่อในสิ่งเร้นลับ สิ่งที่มองไม่เห็นแบบสุดโต่ง

หาที่พึ่ง ใช่ครับ คือช่วงนั้นน่ะครับเป็นช่วงที่คุณแม่ผมเนี่ย ได้ดูหมอดูตั้งแต่ตอนที่ท้องผมครั้งแรกนะครับแล้วหมอดูคนนั้นเนี่ยได้ ได้เกริ่นไว้เมื่อตั้งแต่ผมยังไม่คลอดเลยว่า ช่วงอายุ ประมาณเท่านี้ ตอนที่อยู่ ม. อือ ๆ ๆ ครับ ห้า เนี่ย ผมจะเจอเรื่องเฉียดตายครั้ง แรกนะครับ ครับ
ครับ ทีนี้คุณแม่ก็จำฝังใจมาเรื่อย
ในช่วงนั้นนะครับมันเป็นช่วงที่ครอบครัวของเราเกิดวิกฤตทั้งครอบครัวคุณแม่ก็มีปัญหาเรื่องที่ทำงานคุณพ่อก็มีปัญหาเรื่องที่ทำงานส่วนตัวผมเองเนี่ยครับก็ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่มันก็เลยกลายเป็นว่าครอบครัวเราเนี่ยไม่ไม่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับทีนี้มีอยู่วันหนึ่งครับคุณแม่เขาฝันว่าผมเนี่ยเสียชีวิต
นะครับ เนื่องจากถูกเป็นช้างอะครับ ฝันว่ามีช้างตัวใหญ่เนี่ยเข้ามากระทืบ ผมในความฝันแล้วก็จนจนผมเนี่ยตายคาที่ ครับ
หูนี่คือฝันฝันถึงสัตว์ใหญ่เลยนะ
ใช่ครับ ทำให้คุณแม่เนี่ยค่อนข้างกังวลมากครับ ส่วนเหตุการณ์หลังจากที่คุณแม่ฝันเนี่ยครับ ก็ไม่ไม่ไม่เกินสี่วันครับ เออเออ
ด้วยความที่ว่าเราช่วงสมัยตอนนั้นเนี่ยกิจกรรมของวัยรุ่นของเราก็คือการเตะบอล นะครับช่วงเย็นระหว่างผมเลิกเรียนเนี่ยผมก็ปั่นจักรยานกับเพื่อนเนี่ยเพื่อจะไปเตะบอลอีกหมู่บ้านหนึ่ง นะครับช่วงนั้นเนี่ยผมจำได้เลยว่าเราออกจากถนนใหญ่อะครับเพื่อนผมกลุ่มผมเนี่ยออกไปหมดแอืม ครับ ล้วผมจะปั่น ทีหลังเขาผม ก็ใช้วิธีการเร่ง speed นะครับพี่แจ๊คคือการยืนปั่น แล้วก็ก้มหน้าก้มตาปั่นอย่างเดียวเพื่อให้เร่งอืม อืม อือๆ
ตามเพื่อน แต่ปรากฏช่วงที่เราออกถนนใหญ่อะครับ พอเราเลี้ยวซ้ายเนี่ย มันมีรถบรรทุกอะครับ ที่วิ่งตามหลังมาที่เราไม่เห็นนะครับ
ครับ แล้วในจังหวะนั้นความรู้สึกของผมคือ เหมือนมีบางอย่างกระชากทำให้รถล้ม ซึ่งตัวของผมเองอะครับกลิ้งเข้าไปในใต้ท้องรถแต่ รถไม่ได้วิ่งมาเร็วนะครับเพราะมันเป็น ช่วงที่จังหวะขึ้นเนินพอดี เออ อา อุ๊ย ครับ
ครับ จักรยานของเราอะครับ จักรยานของผมเนี่ยโดนรถทับ แต่ตัวผมอะรอดเข้าไปในนั้นได้ พอดี โอ้
ก็กลับมาโทรมาหาคุณแม่ให้ฟังว่าผมเนี่ยประสบเหตุการณ์แบบนี้
คุณแม่ผมก็ยิ่งใจคอไม่ดีก็รีบ รีบกลับมาจากอีกจังหวัดหนึ่งมาหาผม
นะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยครับก็ทำงานไปได้สักอาทิตย์หนึ่ง
ก็มีเพื่อนของคุณแม่ที่ทำงานเดียวกันนะครับ เขาบอกว่ามีตำหนักอยู่ตำหนักนึง
ซึ่งเป็นตำหนักร่างทรง สามารถที่จะคนไปแล้วเนี่ย
ก็จะมีโชคมีลาภจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ในตอนนั้นนะครับ ครับ
คุณแม่ก็รู้สึกว่าเนี่ยน่าจะเป็นความหวังและเป็นที่พึ่ง
ซึ่งคุณแม่ผมก็ตัดสินใจพาผมไปด้วย
ในวันที่เราเดินทางไปตำหนักร่างทรงเนี่ยครับ พอไปถึงหน้าตำหนักเนี่ยครับ
เดี๋ยวอธิบายให้ให้กับพี่แจ็คแล้วก็คุณผู้ชมได้ได้ได้ได้จินตนาการตามนะครับ
คือตำหนักเนี้ยบริเวณทางเข้าครับจะเป็นน้ำตก
มี เทวาลัยจะมีองค์พระแม่องค์พ่อศิวะองค์พระพิฆเนศ อ่า
มีพระพุทธรูปมีพญานาคมีครุฑมีอะไร
คือเป็นเป็นพื้นที่ที่สวยมากจัดกันเป็นสวนนะครับ
มีน้ำตกมีอะไร แต่พอหลังจากที่เราเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆครับ
ตำหนักเนี้ยความรู้สึกอะครับพี่แจ๊คมันเปลี่ยน อืม
มันเปลี่ยนเหมือนกับว่าเราไปอยู่ที่บ้านร้างอะครับ
ความ วังเวงความอับชื้น ความเย็นที่เรารู้สึกอืมอืม
สัมผัสได้ตอนนั้นคือมันขนลุกทั่วตัวไปหมดเลย อาครับ
ตำหนักเนี้ยครับจะเป็นบ้านไม้ยกทรงสูง
แต่เสาเนี่ยจะเป็นปูนแล้วทาทาเป็นสีไม้อะครับ ครับ
ผมแม่แล้วก็เพื่อนแม่อีกคนนึงก็ขึ้นไปตำหนักเนี้ยครับ อืม
พอขึ้นไปปุ๊บอะสิ่งที่ผมรู้สึกคือกลิ่นควันธูป
กลิ่นกำยาน แล้วก็พอเราสังเกตเข้ามาในตัวตำหนักอะครับ
ก็จะเห็นคนที่เขามาสักยันต์นะครับ อืม
แล้วด้านหน้าของผมเนี่ยก็จะมีเศียรพ่อแก่เศียรพระพิฆเนศเศียรอ่า
นารายณ์เศียรฤาษีต่างๆ แต่สิ่งที่ผมรู้สึก
สังเกตแล้วก็รู้สึกขนลุกก็คือเสียงที่อยู่ตรงกลาง อืม
ปกติเศียรนะครับเขาจะใช้เป็นเหมือนเอ่อเหมือนปูนปลาสเตอร์หรืออะไรสักอย่างเป็นเป็นนะครับ
แต่เสียนเนี่ย บริเวณเสียนทั้งหมดนะครับเป็น
คล้ายๆกับหนังมนุษย์แล้วมีอักขระครับ อืมอืมอืมอืม
แล้วก็ดวงตาของเสียนคู่เนี้ยเป็นสีแดง เราก็นั่งรอจนถึงคิวอะครับ ครับ
พอตอนที่คุณแม่ผมกำลังจะเดินเข้าไป
ตอนนั้นเราก็ถือพานคือเขาก็จะมีจัดเป็นค่าครูเป็นพานครูนะครับ
พอเข้าไปเนี่ยร่างทรงคนเนี้ยก็หัวเราะเสียงดังลั่นตำหนักเลยครับ อืม
แล้วก็บอกว่าลูกชายเองอะดวงมันยังไม่ถึงคาดไม่เป็นไรหรอก ครับ
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ทำให้คุณแม่ผมรู้สึกประหลาดใจมากกับร่างทรงคนนี้
เพราะเราไม่เคยเล่าเรื่องนี้เลย แล้วเขาก็สามารถอธิบายบรรยายลักษณะต่าง อ่า
ความฝันต่างๆได้อย่างแม่นยำ นะครับก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำให้กับคุณแม่ผม ครับ
จากนั้นเนี่ยร่างทรงคนนี้ก็บอกว่าพรุ่งนี้จะต้องทำพิธีรดน้ำมนต์
อืมซึ่งถ้าไม่ทำเนี่ยผมจะถึงฆาตนะ นะครับ
แล้วก็ต้องเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับ ตอนนั้น อ่า เท่าที่ผมจำได้ ก็คือคุณแม่ผมอะครับ อืม
ก็ มีความศรัทธา ส่วนหนึ่งแล้วพอร่างทรงเขาบอกราคาว่าเนี่ยจะต้องมีค่าทำน้ำมนต์เนี่ย
ก็คือสองพันทอนบาทนึง คุณแม่ ผม ครับ อืม พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ใช่ครับ คุณแม่ผมยืมตังค์เพื่อนแล้วให้ ร่างทรงคนนั้นโดยที่ อืม อืม
ไม่พูดอะไรเลยครับแล้วรีบรีบให้ซึ่งไม่ใช่กิจลักษณะของแม่ผม
แต่ผมก็เข้าใจได้ว่าอาจจะเป็นการที่กังวลด้วยเรื่องของความฝันและอุบัติเหตุที่ผมเจอ

เช้าวันรุ่งขึ้นเราก็มาที่ตำหนักนี้นะครับ
เหมือนเดิมช่วงตอน เช้าเนี่ยการทำพิธีรดน้ำมนต์เนี่ย อืม
ก็จะมีคนประมาณสี่ห้าคนนั่งทำพิธีอยู่นะครับครับ
โดยถึงคิวผมเนี่ยก็จะมีบายศรีปากชาม
นะครับ ข้าวของเซ่นไหว้

แล้วก็รวมถึง

เราก็ทำพิธีลดน้ำมนต์ครับ
พอหลังจากทำรดน้ำมนต์เสร็จอะครับ
ผมก็เข้าใจว่าขั้นตอนมันจะจบนะครับพี่แจ๊ค

ผมก็ยังลังเลไม่ค่อยเชื่อเรื่องเรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะครับ
แต่พอหลังจากที่เขาเอาน้ำมนต์ราดเนี่ย ความรู้สึกของเราคือมันเบลอไปหมดนะครับ
มันมีความรู้สึกเหมือนบางอย่างมันมันมีเสียงพูดอยู่ตลอดเวลาเหมือนเสียงคนคุยกันอยู่ตลอดเวลา
อืม แล้วหลังจากนั้นนะครับเขาก็เดินขึ้นไปบนตำหนัก
เขาบอกว่า เดี๋ยวเขามาเขาเดินขึ้นไปตำหนัก แล้วเอาเศียรที่เป็นหนังคล้ายๆหนังมดที่มีอักขระที่ผมบอกครับ
เออ มาคอบที่หัวผม หลังจากคอบปุ๊บอะครับ ครับ
ความรู้สึกของผมในตอนนั้นคือผมรู้สึกเห็นดีเห็นงามเหมือนคนเนี้ยเป็นพ่อพระเป็นเป็นอาจารย์เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเคลิ้มไปกับเขาอย่างนี้เหรอ ใช่ครับใช่แล้วเขาก็บอกคุณแม่ว่าเนี่ย ลูกชายอะดวงแรง ต้องรับขันครู
ซึ่งขันครูเนี่ยเขาบอกว่ามันมีทั้งขันห้าขันเก้าแต่เขาจะให้รับเป็นขันเก้า นะครับ ครับ
โดยค่ารับขันเก้าเนี่ย ก็หนึ่งหมื่นทอนบาทเดียว อืม อืมอืม นะครับ
ซึ่งในตอนนั้นเนี่ย คุณแม่ผม ก็โทรไปหาเพื่อน
โทรไปหาคนนู้นคนนี้เอาเงินมาจ่ายให้กับร่างทรงคนนี้เพื่อหวังว่าลูกชายเนี่ยจะ
จะผ่านพ้นเรื่องอย่างนี้นะครับ ทีนี้พอนัด เอ่อ เขาก็บอกว่าตอนเช้าทำพิธีรดน้ำมนต์เสร็จ ครับ
ตอนบ่ายเขาจะทำขันไว้ให้เลยก็คือไปรอข้างนอกก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะทำขันให้ ครับ
ซึ่งอธิบายลักษณะขันให้กับคุณแจ็คแล้วก็คุณผู้ชมนะครับ ขันครูเนี่ยปกติก็คือจะเป็นเอ่
พานพานพานทรงสูงนะครับ แล้วก็มีพานใบสีนะครับ อืม
มีตัวบายศรีอยู่ด้านข้างแล้วก็จะมีอ่ากรวยที่สำหรับใส่ธูป
ซึ่งขันครูเนี้ยแปลกกว่าที่อื่นคือปกติเขาใช้เทียนขาวที่นี่ใช้เทียนดำ
อืม นะครับ ทูบเป็นสีดำ นะครับ อ่าตัวใบสีปกติ ครับ
แต่จะมีลงอักขระเขียนที่ตัวใบตองนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย อืม
เราก็ทำพิธีรับขันครู แต่ช่วงที่เรารับขันครูบนตำหนักอะครับ
ช่วงที่เขาครอบเศียรอีกครั้งหนึ่งเนี่ย คุณแม่ผมเล่าให้ฟังว่า ครับ
ตอนที่ครอบผมเนี่ยผมก็หมดสติไปเลย แล้วก็มีอาการเหมือนเหมือนคน อืม
มีมีของนะครับ ก็มีเสียงหัวเราะเสียงหัวเราะแบบดังๆ
แล้วก็มีทำท่าทางเนี่ยครับ ซึ่ง หลังจากผ่านพิธีเสร็จแล้วเนี่ย อืม
ก็ถึงตอนที่เรากลับ พอหลังจากกลับเนี่ยแหละครับ ครับ
ที่มันเป็นจุดเปลี่ยนในในในชีวิตของผมเลย แล้วก็ เกิดเหตุการณ์เรื่องต่าง อืม
ช่วงวันที่เรากลับอะครับเราหลังจากออกจากตำหนักเนี้ย
สามคนนะครับมีผมมีแม่มีเพื่อนแม่ ก็มายืนรอรถที่หน้าปากทาง อืม
ที่เราจะกลับไปที่หอพักอะครับครับเราโบกแท็กซี่กี่คันกี่คัน
ก็ไม่มีใครรับเลยครับพี่แจ๊ค มีแท็กซี่จอดเหมือนกัน อืม
แม่ผมก็ไปคุยว่าไป ที่นี่กี่บาท
ปรากฏว่าเขาบอกว่าแท็กซี่พูดกลับมาว่าโอ้ยไม่ไปหรอกครับ
ไปกันเยอะขนาดเนี้ยรถผมขนไม่หมดหรอก เออ
ซึ่งทุกคนก็ตกใจว่าเรามากันแค่สามคนนะครับ ทีนี้หลังจากนั้น
ไปประมาณเกือบสองชั่วโมงครับแม่ก็เลยลองตั้งจิต
แม่ก็ยกมือไหว้ที่ที่ที่พานครูอะครับ
ขันครู ว่าขอให้ร่างทรงคนนี้ช่วอา อา
เพราะจะได้กลับบ้านเพราะตอนนี้มันจะดึกแล้ว ครับ
วิ่งเข้ามาจอดทั้งที่เราไม่ได้โบกเลย อืม แล้วพอเราขึ้นแท็กซี่ครับ
ก็คุยไปคุยมาอย่างเงี้ยครับ ปรากฏว่าก็คุยกันถูกคอ
เขาก็ไม่เก็บค่าโดยสารด้วยนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลก ครับครับ
อ่า พอหลังจากนั้นครับ วันที่เราเดินทางขึ้นรถกลับมาที่
ที่บ้านนะครับ สิ่งที่ผิดสังเกตนะครับสิ่งแรกก็คือปกติแล้วครับ ครับ
สุนัขหมาแถวบ้านนะครับมันจะไม่มีหอนเลย แต่ วันที่เราขันกลับมาครับ อืม อืม
ที่เราเหมาแท็กซี่กลับมาเนี่ย ปรากฏว่า มันหอนรับตั้งแต่หน้าหมู่บ้านนะครับ
อืม จนถึงหน้าบ้านผมแล้ว หมาข้างบ้านนะครับ ครับ
ที่เราก็เล่นกันอยู่เราก็ไปลูบหัวไปเล่นอะไรเงี้ยวันนี้
มันมีอาการคือมันหอนแล้วมันก็ขู่ แล้วก็พร้อมกับวิ่งถอยหลัง
เหมือนเห็นอะไรบางอย่างแล้วก็วิ่งหนีเข้าไปครับ ครับครับ
แล้วก็ก่อนที่เราจะเอาขันครูพานครูเข้าบ้านนะครับ มันก็มีเหตุการณ์
ก็คือคุณพ่อผมเนี่ยเขาออกมาอืมด้วยคุณพ่อผมเนี่ย
เขาก็ เอ่อ มีพวก สิ่ง ด้วยความที่ ที่ตัวเขาเองก็นับถือ อะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาก็บอกว่าเออทำไมไปทำอะไรแบบนี้ก็ตอนนั้นก็มีปากมีเสียงกับกับคุณแม่นะครับ
แต่ว่าคุณแม่เนี่ยก็คือเปลี่ยนเป็นคนละคนทั้งเมื่อก่อนคุณแม่
แต่ผมจะเป็นคนนิ่งๆไม่ค่อยต่อล้อต่อเถียงอะไรแต่ว่าครั้งเนี้ยคุณแม่กลับเปลี่ยนเป็นคนละคน
แล้วก็มีอาการก็คือตาขวางมือเกร็ง ซึ่งคุณพ่อผมก็ไม่อยากให้มันมีปัญหาก็เลยอะโอเคยอมก็เอา มา อืมอืม อืม
คือในบ้านผมอะครับ เราจะมีห้องพระแยกเป็นห้อง ห้องหนึ่งเลยครับ เป็นห้องใหญ่
แล้วก็จะมีชั้นวางนะครับผมก็เอาขันครูนะครับขึ้นไปวางไว้ตรงกลางแท่นเลยครับ
หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือว่าทุกครั้งที่ผมหรือแม่เข้าห้องพระ
เพื่อเชิญเทพเทวาใช่ไหมครับ พอเริ่มสวดครับ ครับ
ทูบเก้าดอกจะดับทั้งหมดเหลือแค่ดอกเดียว

แล้วอยู่ดีมันก็ค่อยๆมอดแล้วมันก็ดับ

เหมือนจงใจจะให้จุดทูปแค่ดอกเดียวอะ

แล้วทุกครั้งที่เข้าห้องพระครับ

จะหมาจะหอนลมจะแรงตลอดทุกครั้ง
จน เรารู้สึกว่าเราเราเราไม่เราไม่จุดแล้ว
เราไม่ไม่ไหว้ก็คือสวดไปธรรมดา

แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า
คนข้างบ้านก็มักจะ เห็น อืม

เดินเข้าออกบ้านนี้

แล้วตลอดระยะเวลาสามเดือนที่

ทุกครั้งที่แม่ถูกหวย
หรือได้โบนัสพิเศษ
ได้ เหมือนมีโชคมีลาภ
ใช่ครับมีโชคมี ลาภจากตรงไหนก็ตาม เออ
พ่อผมจะประสบอุบัติเหตุ
ครั้งแรกครับก็คือคุณแม่เน

เลขเลขท้ายก็คือตอนนั้นนะครับ
ซื้อมาก็จะมาแทงเล่น

รถชนกันที่สี่แยกไฟแดง
ก็คือว่าเหตุการณ์ที่เราไปถามคนที่ชนนะครับ
แต่ว่าคุณพ่อผมไม่ได้เจ็บหนักมากนะครับ
เพราะว่ามันชนด้านข้าง
เขาบอกว่าเขาไม่เห็นรถคุณพ่อผม
ทั้งที่รถเราอะวิ่งออกมาจากสี่แยก
มันเป็นไฟเขียวแต่เขาผ่าไฟแดงมา
เขาไม่เห็นรถคุณพ่อผม

ไปไปจ่ายค่ารักษาพยาบาล

เป็นเกือบหลักแสน

ฉลองกันครับ ผม อ่า เป็นร้านในห้างแล้วกันครับ
เป็นเป็นร้านซูกี้ในห้างดังเลยครับ ปรากฏว่าคุณพ่อผมอะครับ ครับ
ก็นั่งอยู่ที่เก้าอี้ครับ แล้วก็ไม่รู้ท่าไหนครับ
มันเหมือนเก้าอี้มันพลิกหรือแกเท้าผิดรูปล้มมาครับ
หัวไหล่หลุดเลย เฮ้ยนั่งกินสุกี้อยู่ หัวไหล่หลุดเนี่ยนะ
ใช่ครับก็คือนั่งอยู่เหมือนกับ ลักษณะก็คือว่านั่งนั่งเก้าอี้ครับ
แต่ก็คือพอตอนที่ช่วงจะลุกหรือทำอะไรสักอย่างเหมือนกับตัวเขากวาด
กวาดของบนโต๊ะแล้วก็ล้มลงไปเลย แล้วก็ โอ้ ครับ
เก้าอี้กับพื้นห่างกันไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ไปเอ็กซเรย์มาแล้ว
หายปลาร้าหลุดออกมาเลย คุณพ่อ ผมก็ต้องเงินที่ได้จากโชคตรงนั้นโอ้โฮ อืม
ก็ต้องไปรักษาพ่อผมครับต่อมาครับแต่ในขณะเดียวกัน
ช่วงช่วงระหว่างเนี้ยเราก็ไปตำหนักเนี้ยอาทิตย์ละครั้งนะครับ
ครับ ไปทุกครั้งเนี่ยก็จะต้องมีเรื่องจ่ายมีเรื่องแบบเหมือนกับ
ช่วยร่วมทำบุญกับตำหนักนี้ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ พอตำหนักเนี้ยโทรมาบอกว่า ตรงนี้นะขาดนะอะไรเงี้ย
คุณแม่ผมจะรีบกระวนกระวายแล้วก็โอนเงินไปให้เขาทันที พอหลังจากนั้นครับ
ช่วงเวลาสามเดือนเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย
คุณพ่อผมอุบัติเหตุบ้างบางที เปิดประตูรั้วหน้าบ้านไปรดน้ำต้นไม้
ปรากฏมีมอเตอร์ไซค์ขี่รถมาเกี่ยวคุณพ่อผมล้มอืม
เขาก็พูดทำนองเดียวกันว่าเขาไม่เห็นว่าคุณพ่อผมมายืนอยู่ตรงนี้
ครับ แล้วหลังจากนั้นครับก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือแม่ครูที่ผมเล่าให้ฟังอะครับ
อืม ท่านมาที่บ้านโดยที่เราไม่มีใครรู้มาก่อนเลยนะครับ
ว่าแม่ครูเนี้ยจะมาที่บ้านนะครับ แม่ครูเขามาถึงนะครับอา
เขาก็จะไม่เขาไม่พูดอะไรเลยเขาไม่ไม่อะไรเลยเขาบอกว่า
เขาต่อว่าแม่ผมก่อนเลยว่าไปเอาอะไรมา อ่า
เออ ซึ่งคุณแม่ผมอะแล้วก็ตัวผมเอง
คุณพ่อผมก็จะกลัวแม่ครูมากเพราะว่าตอนเด็กผมเคยไปอยู่กับแม่ครู
แม่ครูเป็นคนที่ เอ่อ เนี๊ยบมาก แล้วก็เป็นคน เอ่อ
เขาเรียกว่าในรั้วในวังเก่า นะครับ ครับ
แกก็มาพร้อมกับตำราแผ่นแผ่นใบใบจากโบราณนะครับ อืม
เป็นตำราอัคระยัน ซึ่งแกมาถึงเสร็จปุ๊บ
พอต่อว่าแม่เสร็จแม่ผมก็พยายามจะไม่ให้แกเข้าห้องพระ อืม
นะครับโดยอาการของคุณแม่ผมก็คือตาขวางมือเกร็ง ครับ
แล้วคุณแม่ผมสูงร้อยประมาณหกสิบนะครับพี่แจ๊คน้ำหนักสี่สิบเจ็ดประมาณนี้
แต่กระชากแต่กระชากประตูเหล็ก หลุดอะครับ อืมอืม
ประตูหน้าบ้านประตูเข้าเข้าบ้านเราจะเป็นประตูเหล็กเลื่อนอย่างเงี้ยครับอืม
แกพยายามดึงไม่ปิดไม่ให้แม่ครูเข้าอะครับ อื
จนแกกระชากตัวไอ้ที่จับอะครับหลุดเลย ซึ่งแม่ครูพอหลังจากเข้าไปได้ครับ ครับ
พ่อเขาก็กันคุณแม่ พอเข้าไปได้เนี่ย ผมเห็นแม่ครูเอาบางอย่างเป็นขวดน้ำมนต์นะครับ
เป็นขวด ใส่น้ำนะครับ แล้วก็เปิดขวดจากนั้นเทราดไปที่ตัวขันครูนะครับ ครับ เออ
พอช่วงที่เขาเทราดขันครูอะครับ คุณแม่ผมเป็นลม อ่า
แล้วหมานะครับช่วงนั้นประมาณบ่ายสามนะครับพี่แจ๊ค ครับ
หมาหอนทั้งหมู่บ้านไล่จากข้างบ้านจนไปถึงหน้าบ้าน
จนไปถึงต้นต้นทางครับ เพราะว่าซอยมันจะเป็นซอยคู่ขนานกันไปอย่างนี้นะครับ
ก็หอนไปเรื่อยเลยแล้วจากนั้นก็ประตูห้องพระมันเหมือนกับปิดเองครับ
เป็นลมตี ซึ่งตอนนั้นเนี่ยในห้องเนี่ยทุกทั้งห้องเนี่ย ครับ
หน้าต่างปิดหมดนะครับซึ่งเป็นไปไม่ ได้ที่จะมีประตูห้องพระปิด อืม
พอประตูห้องพระปิดปุ๊บหมาหอนไล่กันไปเรื่อยๆ เลย อืม อืม
หลังจากคืนนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็ปฐมพยาบาลคุณแม่ที่เป็นลม อา ๆ
นะครับ แม่ครูก็บอกว่า พรุ่งนี้เช้าให้ไปซื้อเครื่อง
อ่าเป็นใบสี นะครับ ใบสีเทพ ใบสีปากชาม ครับ
แล้วก็เครื่องเส้นไหว้รวมถึงสายสินก็ขึงล้อมบ้านเลยครับ
แล้วก็คุณแม่ครูเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้คอยดูว่าจะมีอะไรเปลี่ยนไหม นะครับครับ
เหตุการณ์คืนนั้นก็ไม่มีอะไรครับผ่านไปปกติ แต่เช้าวันรุ่งขึ้นครับพี่แจ๊ค
สิ่งที่เราเห็นน่ะ ที่พานพานของขันครูเนี่ยครับ คือ อืม
ตอนที่ช่วงที่อยู่กับเราสามเดือนนะครับใบตองจะสดมากครับ อืมอืม
ไม่มีความว่าเหี่ยวเลย แต่พอหลังจากที่แม่ครูเอาน้ำมนต์มาราดนะครับ
ใบตองมาเป็นคราบเหมือนโดนไฟไหม้อะครับ ใช่ครับ ไม่ไหม้ ด่าง
ได้ไหม้ด่างๆ แล้วก็เทียนเทียนดำๆนะครับเออ
งองอแล้วก็ละลายอะครับเหมือนมัน ร้อนอะ ครับเออ
ทีนี้แม่ครูก็บอกว่าเดี๋ยวช่วงเก้าโมงเขาจะทำพิธี
ให้ทุกคนเข้ามาอยู่ในห้องนี้ครับโดยการเปิดประตูหน้าบ้านไว้
แล้วก็พ่อผมคุณแม่แล้วก็แม่ครูเข้ามาอยู่ในห้อง อืม
นะครับ ซึ่งแม่ครูก็ทำพิธีสวดมนต์แล้วก็ เอ่อ
บูชาครูครับ แต่ตอนนั้นเอาขันครูลงมาวางไว้ข้างล่างแล้วนะครับ
อืมอืม แม่ครูบอกว่ามันเป็นพิธีถอนของถอนคูณใส ครับ
ทีนี้เนี่ยตอนที่เริ่มทำพิธีครับก็เหตุการณ์ปกติจนถึง
พอตอนที่คุณแม่แม่ครูเนี่ยเปิดตำราในในแผ่นนั้นเพื่ออ่านอัคระ ครับ อืม
อืม มันก็มีบางอย่างเกิดขึ้นก็คือมีตะขาบที่คือ ห้องพระพระจะอยู่ถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำอะครับ เฮ้ย
แต่เป็นกำแพงกั้นนะครับ มันมีตะขาบตัวใหญ่มากครับ ครับ
ประมาณประมาณเนี้ยครับ คือที่ผมผมจำได้เพราะว่าตัวมันบันดำมาก อ่าอ่า
มีประมาณสี่ถึงห้าตัวที่เข้ามาแต่สิ่งที่เราผิดสังเกตก็คือตะขาบตรงนั้นนะครับ
มันอยู่ที่หน้าประตูมันไม่ได้เข้ามาในห้องพระ มันไม่ได้มาแค่ตัวเดียวนะ
ใช่ครับมัน มันแล้วแล้วบ้านเราไม่เคยมีเหตุการณ์ที่ จะมีสัตว์มีพิษอย่างเงี้ย อุ๊ยเออ
โผล่ขึ้นมาจาก คือตอนแรกเราคิดว่า มันมาจากห้องน้ำหรือเปล่า แต่ ตรงฝาข้างล่างครับ ครับอืม
มันก็มันก็ปิดสนิท คราวนี้ แม่ครูก็เลยสวดทำพิธีครับ ครับ
แต่ตอนที่สวดก็หมาก็ยังหอนปกติ นะครับแล้วจนพอสวดจบแม่ครูก็บอกว่า
มาทางไหนก็กลับไปทางนั้นไปหาเจ้านายมึง เขาพูดอย่างนี้
หลังจากนั้นก็มันเหมือนกับมันแตกคือไปครับ
แล้วเราก็พยายามค้นหากันทั้งบ้านก็ไม่เจอว่ามันไปไหน นะครับ ครับ
พอหลังจากนั้นครับเราเข้ามาแกะตัวพานหรือขันครูเนี่ยครับ เออ
สิ่งที่ทำให้เราตกใจอะครับพี่แจ๊คคือช่วงที่เป็นกลวยที่วางด้านข้างขันครูครับ
พอเราแกะเทียนออกมาแล้วครับมันมีเศษดินซึ่งเหม็นมากอะครับพี่แจ๊ค
เศษดินแล้วก็เป็นเส้นผมประมาณแค่เนี้ยครับ เป็นกระจุกพันๆกันอยู่ ครับ
แล้วสิ่งที่ทำให้เราตกใจก็คือพอเราแกะกลวยตรงกลางออกมาครับ
ด้านในกลวยอะครับมันมีข้อกระดูกเหมือนเป็นข้อกระดูก เฮ้ย
อยู่ข้อหนึ่งประมาณเนี้ยฝังอยู่ข้างในนั้นนะครับ เหรอ?
แล้วแม่ครูก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นกระดูกของคนตาย
มันเป็นพานมันเป็นของที่เขาเอาไว้เล่นกันก็คือ
เอาไว้ทำให้ดูดเหมือนดูดดวงของคนอื่นหรือหรือทำให้คนอื่น
เป็นเชื่อฟังเราอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าแม่ผมเนี่ย ครับ
ช่วงระระหว่างนั้นนะครับพี่แจ๊คหมดเงินเป็นหลักแสนนะครับ
ที่ไปให้กับกับ เพราะว่าล่าสุดนะครับใช่ครับ
ล่าสุดก่อนที่แม่ครูเนี่ย จะมาจะมาที่บ้านนะครับ
ทาง ตำหนักนู้นเนี่ยเขาโทรมาบอกว่าเออเนี่ย ครับ
คุณแม่จะมีงานไหว้ครูนะ จะ ต้องเรี่ยไรหลกลูกศิษย์เนี่ย อืม
แม่ ผมก็โอนเงินไปให้เขาเลยครับสามหมื่น อืมครับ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
อะไรอย่างเงี้ยคือแม่ผมก็ เห็นดีเห็นงามกับตำหนักนี้มาก อืม
หลังจากนั้นครับเราก็ไม่ได้ไปตำหนักนี้อีกเลยนะครับ
แต่เราได้เราได้ ฟังมาจากเพื่อนเขา ครับ
ที่เพื่อนเขาเพื่อนของคุณแม่ผมอะที่เขายังไปอยู่
เขาเล่าให้ฟังว่าตำหนักเนี้ยตอนเนี้ยปิดไปแล้ว อืม
เนื่องจากว่าเขาจัดงานไหว้ครูอะครับ ครับ
ก็จะมีร่างทรงจากทุกที่อะครับ ก็คือเขาจะมีพิธีเดินลุยไฟข้างหน้างานนะครับ
ครับ ตอนที่ช่วงเขามีการเชิญเทพต่างๆครับ
ปรากฏว่ามีหนึ่งในลูกศิษย์นะครับอยู่ดีๆก็วิ่งเข้ามาแล้วก็คุกกองไฟตรงนั้นนะครับพี่แจ๊ค
แล้วเสื้อก็ไหม้ไฟแล้วก็ผิวหนัง ก็มีรอยไหม้เหมือนไฟมันลุกอะครับ อืม อืม
เหตุการณ์นั้นก็มีมีกู้ภัยมาปฐมพยาบาลอะไรเสร็จ
แต่พิธีก็ยังจัดต่อนะครับ ช่วงที่เขา ให้พราหมณ์เชิญเทพหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ
หรือก็มี ดนตรีอย่างเงี้ย ปรากฏว่า ร่างทรงที่นั่งอยู่ใกล้กันนะครับอืมอืม
อยู่ดีๆก็ลุกขึ้นมาแล้วก็เอามีดอะแทงกันนะครับ อ่า
ก็คือแบบวุ่นวายมากตอนนั้นก็คือแบบ อ่า
เขาเล่าให้ฟังว่าก็คือตอนนั้นหลังจากนั้นงานก็ยุติเลย
งานก็ไม่สมบูรณ์นะครับทุกคนก็ต่างตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อืม
แล้วก็หลายวันต่อมาครับก็คือได้ข่าว อืม
อก ไอ้ข่าวเลยว่าตำหนักเนี้ยครับโดเอ่
คนที่เป็นร่างทรงครับถูกแทง ตายคาตำหนักเลย อืม
แล้ว ก็ตำหนักเนี่ยก็ถูกปิดไปเลย ครับ อืม
หลังจากนั้นนะครับเราก็คิดว่าเราผ่านเหตุการณ์ตรงเนี้ย
มาได้นะครับ แล้วก็มันก็ไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะครับ อืม
เราก็ต้องไปบวชไปเพราะว่าก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างตาม คุณ
แม่ผมกับตัวผม อยู่ อืมครับ ก็ ต้องไปบวชถือศีลนะครับ
แล้วก็ไปทำพิธีล้างน้ำมนต์กวาดทุกอย่างเนี่ย
จะผ่าน ไปได้ด้วยดีนะครับ เรื่องก็จะประมาณนี้ครับ อืม ครับ
โอ้โหเดี๋ยวนะกลายเป็นว่า เหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ย
ไปเจอเหมือนกับตำหนัก เรียกว่าตำหนักทรงผีก็แล้วกัน
น่าจะเน้นไปเรื่องของคุณสัยมนต์ดำล้วนเลย
เพื่อที่จะทำการใช้วิชาอะไรบางอย่างก็ไม่รู้หลอกล่อคน
เหตุผลเดียวคือเงิน เดาว่าคุณแม่น่ะหมดแค่หลักแสน ใช่ครับ
แล้วถ้ารวมกันหลายคนคนอื่นอาจจะหมดมากกว่านี้ก็ได้ไง
เฉพาะเพื่อนแม่ นี่คือทั้งรถทั้งอะไร ไปเหมือนครับ เออ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย
เราก็พูดกันหลายครั้งนะครับว่า บางทีคนเราพอถึง เวลาที่มันหมด
หนทางจริงจริง ไม่รู้จะไปพึ่งไม่รู้จะหันหน้าไปหาใครแล้วเนี่ย
ผลสุดท้ายก็ต้องมาหาที่พึ่งทางใจ แน่นอนครับว่าที่พึ่งทางใจหนึ่งในนั้น
ก็คือเหล่าบรรดาร่างทรงทั้งหลายแหล่ ถูกไหมฮะที่มันเคยเป็นข่าวมาตั้งหลายครั้ง
มันมีเหตุการณ์ทั้งดีและไม่ดีเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายแต่ส่วนมากเนี่ย
มันจะเป็นทางด้านลบซะมากกว่า อย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าเรื่องของ ความเชื่อ
เรื่องของร่างทรง คนที่เชื่อคนที่มีความศรัทธา
หรือว่าคนที่เขามีร่างทรงทำในบ้านโดยความเชื่อของเขา
มันไม่ใช่สิ่งที่ผิด แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่คุณเอาความเชื่อเหล่านั้นน่ะ
มาทำให้คนอื่นเดือดร้อน เอามาทำเป็นเครื่องมือในการทำมาหากินกับคนที่เขาสิ้นหวัง
หนทาง นั่นคือคุณได้ทำผิด มันคือความผิดที่มันเกิดขึ้น ครับ
ของจริงก็มีนะคุณคุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าร่างทรงจริงก็มี ปลอมก็เยอะ
ผมถึงอยากจะเอามาเล่านำมาเล่าให้กับหลาย ๆ คนได้ฟังว่า
บางทีเราเราไปรับ บูชามาเงี้ย เราอาจจะดูแลไม่ดีหรือ อืมอืม
ถ้าเป็นตำหนักไหนที่ดีอยู่แล้วครับเขาก็จะ ช่วยคนจริงอืม
แต่มีมันมีศาสตร์พวกนี้ศาสตร์เร้นลับพวกนี้ที่ยังแฝงอยู่ในในตรงนี้อีกเยอะ อืม
นะครับ ทุกอย่างมันมีสองด้านเสมอนะมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดี ครับ
มีด้านขาวแล้วก็ด้านดำเพราะฉะนั้นดูดีนะคุณผู้ชมผู้ฟัง
เพราะเรื่องพวกนี้มันไม่สามารถที่จะมองเห็นได้เป็นแบบ รูปธรรมนะ
มันคือนามประธรรมมันคือความเชื่อล้วนๆ โอ้อยากจะบอกว่าเรื่องนี้ดีมาก
แล้วก็คุณนโมเล่าแบบใจเย็นมากสำหรับเรื่องนี้ฟังแล้วก็ลุ้นตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขอบคุณ มากๆคุณนโมครับ จริงๆมือ มือสั่นเวลาเล่าตลอดเวลาเลยครับ ตื่นเต้ นครับ
กลัวจะถ่ายทอดออกมาไม่ดี หายตื่นเต้นได้แล้วแล้วก็คืนนี้ขอบคุณคุณนโมมากนะ
ที่มาถ่ายทอดประสบการณ์ให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกันนะฮะได้ครับ
ขอบพระคุณครับ ครับขอบคุณครับ แล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาถ่ายทอดประสบการณ์เหมือนกับคุณนโมแบบนี้
สามารถที่จะส่งเรื่องราวของคุณมาได้ที่อีเมลของรายการที่
แล้วก็เชิญคุณผู้ชมมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ให้พวกเราได้รับฟังกันครับ

อย่าลืมว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยครับ
ค่ำคืนวันนี้เวลาหมดหมดเวลา
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันใหม่ค่ำคืนวันศุกร์หน้า
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกท่าน
และสวัสดีทุกคนขอบคุณครับ

สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ครับครับ